ท่านผู้ชมครับวันนี้วันพฤชมงคลนะฮะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เดินทางไปร่วมพิธีงานพระราชพิธีพฤชมงคล

ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถาม

หลังเมื่อวานนี้ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เผยแพร่คลิปในการขอบคุณประชาชน

นักข่าวถามว่าเอ๊ะทำไมเผยแพร่คลิปขอบคุณประชาชนอะไรยังไง

นี่นะฮะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่าท่านมีอะไรจะฝากไปถึงรัฐบาลใหม่

พลเอกประยุทธ์บอกเขามีกระบวนการของเขาอยู่

โบกไม้โบกมือบอกไม่มีเวลาแล้วเขามีกระบวนการของเขาอยู่
ส่วนเรื่องสวโหวตเลือกนายกเนี่ย ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร
ตู่ตอบสั้นบอกว่าให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูล
ลาเขามีกระบวนการอยู่ ค่ะ วันนี้เหมือนเขาจะคุยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกันนะคะท่าน ท่านมีอะไรที่ห่วงฝากไว้คะที่ท่านนายกรัฐบาลนายกบอกว่าอยากให้มันเกิดความสงบตอนนี้มันมีความเห็นเรื่องสวกับการเลือกนายกนะคะมันจะนำไปสู่ความวุ่นวายอีกรอบไหมคะ เหมือนหลายคนพยายามกดดันสว นี่นะฮะ

นั่งเครื่องบินส่วนตัวอยู่แล้วส่องพระด้วยนะฮะนี่ฮะ พร้อมแคป
ไม่ได้มีนัยยะอะไรใช่ไหมคะพี่อุ๋ยคนก็พยายามจะวิเคราะห์ว่าท่านอยากจะบอกอะไร
จะสื่ออะไรหรือเปล่า อาจจะหมายถึง การจัดตั้งรัฐบาล แค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยใช่ไหมคะ ตรงไปตรงมา

เอาคุณผู้ชมคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี

คนก็จับตาไปที่สวสองร้อยห้าสิบเสียง

ที่โหวตให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สาม
เพราะหลายคนก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่โหวตให้
ก็บอกว่าไม่ออกเสียงแต่ทั้งไม่โหวตให้และไม่ออกเสียง
เสียงมันหายไปเลยมันน่าเสียดายเสียงตรงนั้น
ก็เลยมีกระแสจากคนในวงการบันเทิง

มิ้วไม่อยากจะใช้คำว่าโพสต์กดดันนะคะ

แล้วมันก็มีบางท่านนะคะ
ที่หลายคนงงในจุดยืนทางการเมือง
เพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าอยู่ฝั่ง
หนุนลุงตู่แบบสุดลิ่มทิ่มประตู
แต่ล่าสุดออกมาโพสต์ในลักษณะที่ว่า
สนับสนุนก้าวไกลแล้วก็เชียร์ก้าวไกล
ท่านนี้ค่ะคุณอุหารือไทยม่วงบุญศรี
นักร้องดังเลยคุณผู้ชมคงจำได้นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ออกมาสนับสนุนรัฐบาล
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาแบบเต็มตัว
เธอออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเยอะ
แต่ทีนี้ค่ะเธอออกมาโพสต์ในลักษณะที่ว่า

เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการยอมรับกติกา
หากจุดยืนของคุณพิธาไม่สร้างความแตกแยก

ไม่ได้นำพาประเทศไปสู่จุดเสี่ยง
ไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองสวก็น่าจะให้ผ่าน
ประเด็นนี้คนงงตกลงคุณอุหารือไทย
จุดยืนทางการเมืองเปลี่ยนแล้วหรืออย่างไร

ให้สวไม่ได้ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ฟอร์มรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องให้อีกคนหนึ่งฟอร์มรัฐบาลซึ่ง ผลออกมาเราจะได้ชม เพราะอุ้มมั่นใจว่าน่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง

เพราะฉะนั้นจะมาโทษสวได้ยังไง

อาจจะไปออกที่คุณอุ้งอิงมากกว่า

คือคุณอุ๊พูดในลักษณะที่ว่า
คนเข้าใจผิดเข้าใจแกผิด
ว่าแกสนับสนุนก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธา
พูดไปพูดมาอ้าวสนับสนุนคุณอุ้งอิ๊งเหรอคะ
คือคุณอู๋บอกว่าตามกระบวนการหลังเลือกตั้งเสร็จ

ก็ต้องให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาลหรือไปโหวตเลือกนายก

แต่คุณอย่าไปกดดันสวเขา
ว่าต้องโหวตให้กับนายกจากก้าวไกลคือคุณพิธา
และถ้าคุณพิธาโหวตนายกไม่ผ่านคุณอู๋บอก
ก็คุณอุ้งอิงไง ซึ่งเธอบอกเธอมั่นใจว่าคุณอุ้งอิง น่าจะผ่าน ค่ะ ใช่ค่ะ

อีกหนึ่งคนนะคะพี่คิมเจนิเฟอร์คิมค่ะ ครับ
ก็เช่นกันนะคะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก็น่าจะจำได้
เคยออกมาฟาดบรรดาเด็กที่ออกมาชุมนุมอยู่
ฟาดแรงด้วยค่ะในโลกออนไลน์ออกมาโพสต์อะไรแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้ค่ะล่าสุดโพสต์ภาพสีส้ม
มีข้อความว่าปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอน
แล้วภาพส้มเลยแล้วโพสต์ยาวเลยอะค่ะ
ประเทศชาติถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการและความเป็นอยู่ของประชาชน
อะไรไม่ดีก็ค่อยปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับผู้คน
ทั้งรุ่นเด็กและรุ่นแก่และเข้ากับปัจจุบันทันเหตุการณ์
ฝากข้อความถึงผู้ใหญ่หลายท่านว่า
ผมหงอกมีไว้ให้คนไหว้ไม่ได้เอาไว้ให้คนถอน
แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสีย
ต่อให้หนทางข้างหน้าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังไว้
แต่ก็ไม่เสียหายเท่าที่ผ่านมา
โอ้โห คนในวงการบันเทิงก็เลยบอกว่า
คิมเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
คุณหนุ่มกลาค่ะโพสต์ข้อความว่า
สวเราไม่ได้เป็นคนเลือกมาแต่ทำไมถึงมาทำหน้าที่ตัดสินชะตาชีวิตเรา